ก็คงจะเจอกับเรื่องที่เศร้าสลดที่สุดในชีวิตทีเดียวล่ะค่ะ
เพราะว่าต้องสูญเสียลูกชายไปค่ะ
แล้วคนที่ยิงลูกชายก็คือพ่อ
เนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยเมาแล้วไปขอเงินแม่
พอแม่ไม่ให้ก็คลั่งอารวาสจะทำร้ายร่างกายพ่อ
ก็เลยยิงป้องกันตัวสุดท้ายลูกชายเสียชีวิตค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจสพหนองพอกนะคะ
รับแจ้งเหตุยิงกันตายก็ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงไล่อ้อยนะคะบ้านคำหัวคู

นายพิชิตอายุสามสิบหกปีค่ะถูกยิงสี่นัด
แล้วใกล้กับศพก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่จำนวนสี่ปลอกด้วยกัน
คนที่ยิงก็คือพ่อของนายพิชิตนั่นเองนะคะคือนายเรืองฤทธิ์
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจแล้วบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเมา
แล้วมาขอขอเงินจากแม่ก็คือภรรยาเขานั่นแหละค่ะ
แล้วทีนี้แม่เขาไม่มีเงินให้ลูกก็โมโหคลั่ง
จะเอาเขียวเกี่ยวข้าวไล่ทำร้ายแม่แล้วก็พ่อค่ะ

ชาวบ้านเข้ามาห้ามลูกก็ยังไม่ยอมหยุดยังอารวาสหนักขึ้น

สุดท้ายตนเองต้องตัดสินใจเอาปืนยิงลูกชาย

เขาเองเนี่ยคือยิงแล้วเห็นลูกนอนแน่นิ่งก็พยายามปั๊มหัวใจ

เนี่ยค่ะลูกชายก็เสียชีวิตไป

พบญาติพี่น้องไปรับศพนายพิชิตมาจัดงานนะคะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์ลงศพจากเจ้าอาวาสวัดบ้านนาสมบูรณ์นะคะ
เป็นพิธีที่เนี่ยค่ะจัดกันที่บ้านท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้อง
ลุงของผู้เสียชีวิตนายสมคิดค่ะ
เล่าให้ฟังบอกหลานเนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติดด้วย
พอเมาขึ้นมาก็อารวาสโมโหร้ายทุบทำลายข้าวของทำร้ายพ่อแม่
บางทีตัวเองที่อยู่บ้านข้างก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
แล้วเขาเคยติดคุกมากว่าสิบครั้ง
ออกจากคุกก็มาไล่ทำร้ายพ่อแม่จะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ก็คิดว่าน้องชายตนเองที่ยิงไปเนี่ยก็ป้องกันตัว
เพราะว่าลูกชายเนี่ยมีเขียวเกี่ยวข้าวต่อด้วยด้ามไม้ไผ่
มันอันตรายมากถ้าไม่ป้องกันก็เขาก็อาจจะเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน

ครับมาตลอดเลยติดคุกนี่ว่ามัน อ๋อ
ติดคุกด้วยใช่ไหมครับ สิบสิบกว่าปีสิบ
ครั้งสิบคนแค่เศร้าเขาบอกว่าเนี่ย

แล้วก็มาอารวาส
ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไปโรงพักนะคะ
แล้วก็รวบรวมของกลางเอาไว้เป็นหลักฐาน

และนำตัวไปฝากขังต่อสารต่อไปค่ะ